แบบนี้เอาไหมคุณผู้ชมแบบนี้เอาไหม
เขากำลังจะมีต้นแบบหาบเร่แผงไม่ลอย
แผงไม่ลอยนะครับทำไงอะ

กรุงเทพมหานครนะครับไปสำรวจแถวซอยรางน้ำเขตพญาไทย
เป็นจุดที่มีการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอย
ให้แต่ละแผงมีขอบเขตของร้านชัดเจนฮะ
โดยเป็นการสนับสนุนจากหน่วยงานเอกชนที่จัดระเบียบ
ให้เป็นแบบเขามีธีมเดียวกันไปเลย
ตรงนี้เนี่ยเป็นแผงลอยต้นแบบครับ
ที่จะใช้เป็นแนวทางในการจัดระเบียบหาบเร่
แผงลอยทั่วกรุงเทพมหานคร
อีกจุดที่ทำคล้ายคือคืออารี
อารีนี่ธนาคารออมสินเข้ามาเป็นแม่ตัวสนับสนุนครับ
ก เอาร่มมาแจกอันนี้ยังลางน้ำอยู่นะอันนี้ยังลางน้ำอยู่นะครับ
ส่วนที่อารีเนี่ยเป็นธนาคารออมสินมาแจกร่ม
นะครับแล้วก็มาทำแนวกั้นให้

ท่านก็ขอความคิดเห็นจากประชาชนแบบนี้ชอบไหม
ชอบไหมนะฮะแผงลอยโฉมใหม่นะครับ
ต้นแบบจัดที่อื่นต่อไปฮะ

หาบเร่แผงลอยควรจะมีไหม ก็ก็โอเคนะคะ ก็ได้แบบซื้อของกิน เช้าๆ อะไรเงี้ยใช่ไม่แพง มาก

ของคนเดินเท้าครับ

ครับไปกันต่อส่วนใหญ่แม่ค้าประชาชน

กับการจัดระเบียบหาบเร่แผงไม่ลอยแบบนี้นะครับ

อ่านี่ฮะแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ให้คนเดินด้วย

ต่างจากทางเดินเท้าริมถนนรัชดาพิเศษ
แต่ฝั่งท่าพระนะฝั่งท่าพระ
เมื่อวานคุณชาติชาติไปวิ่งตอนเช้าบนอุบเลย

คือสั่งให้เขตมาแก้ไขเลยนะ
จากนั้นก็พาทีมงานวิ่งแล้วเสร็จแล้ว

ข้าวหมูแดงร้านอร่อยที่ตลาดพลู

แค่พริกดองก็ชนะเลิศแล้ว
แล้วคุณชาติชาติชอบอะไรคุณชาติชาติชอบข้าวกุญเชียง